กันบ้างครับ ที่สนามกีฬาเวทหนึ่งนะครับไทยญี่ปุ่นดินแดงบางกอก
เจ้าบ้านชุดสีเหลืองนะครับพีเด็ดแรกทั้งสองทีมนะครับ
สู้กันสนุกสูสีแต่ว่ายังทำสกอร์กันไม่ได้
กลับมาในช่วงครึ่งหลังครับนาทียี่สิบสองน้ำเร็วครับ
จักรพลศรีนาราครับเปิดบอลให้กับบรูโน่ยิงไปถูก
กฤษฎาวัยมงคุณปัดออกมาแล้วจักรพลก็ตามซ้ำ
อำพลศรีระแก้ว กองหลังของห้องเย็นจ่ายวันพลาดแล้ว
ดนผู้กันโด่งดังครับตัดบอลหลุดเดี่ยวไปยิง
นาทีสามสิบเจ็ดห้องเย็นครับ

หนึ่งต่อสองกูกู้แทงบอลยัดเข้ากลางให้กับเวนเดลนะครับ
หลังจากนั้นห้องเย็นแต่ว่าไม่สามารถตีเสมอได้ครับ

เอาชนะ สองหนึ่ง ยังไม่แพ้
ในระดูการนี้มีเพิ่มเป็นแปดคะแนนอยู่ที่สี่นะครับ
ส่วนห้องเย็นมีหกแต้มเท่าเดิมอยู่ที่
เจ็ด ผลอีกสองคู่ครับ
ราชนาวีแพ้ให้กับสิงห์สมุทรสาครไปหกต่อเจ็ดแล้วครับแล้วก็ธรรมศาสตร์ยังบัตร

ศูนย์ ศรีสะเกษแพ้รวดสี่นัดอยู่อันดับรองสุดท้ายนะครับ